คุณผู้ชมสำหรับภารกิจกู้ภัยกู้ชีพ
ที่ถ้ำหลวงในครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
ต้องยอมรับว่าแม่ทัพครั้งนี้ทุกคนยกย่อง
ก็คือคุณนรงศักดิ์โอสธนากร

แต่ว่าปัจจุบันไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคณะสงฆ์พร้อมด้วยข้าราชการ
พ่อค้าแล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดพยาวนะคะ
ก็ร่วมกันทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ
สืบชะตาหลวงล้านนาให้กับท่านผู้ว่านรงศักดิ์
ซึ่งเป็นผู้ว่าจังหวัดพยาวคนใหม่ค่ะ
พระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพยาว
พร้อมด้วยคณะสงฆ์นายวรวิทย์บุรณสิรินายกอบจจังหวัดพยาวค่ะ
แล้วก็ข้าราชการพ่อค้าประชาชน
ชาวจังหวัดพยาววันนี้ก็ร่วมกัน
ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญสืบชะตาหลวงล้านนา
ให้กับนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวคนใหม่
พลตรีสายันเมืองศรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่
แล้วก็คณะวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยทำพิธีที่พระวิหารหลวงวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงนะคะ
ในพิธีก็มีพิธีสงฆ์พิธีเรียกขวัญสู่ขวัญ
พิธีสืบชะตาหลวงตามพิธีกรรมของชาวล้านนา
เพื่อเป็นการบำรุงขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับ
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรหลังจากที่ท่านเองก็ได้ไปปฏิบัติงาน
ที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ออกมาได้อย่างปลอดภัย
นายกอบจจังหวัดพยาวบอกว่า
พระเถรานุเถระตลอดจนข้าราชการทุกหมู่เหล่า
แล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดพยาวทุกคนค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้ผู้ว่าคนเก่งที่สุดของประเทศไทย
มาอยู่ที่จังหวัดพยาวแม้ว่าพยาวจะเป็นจังหวัดเล็ก
แต่ก็อยากให้ท่านมีขวัญแล้วก็กำลังใจ
ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
ได้มีการหารือกับทางคณะสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านที่จังหวัดพยาว
มีการร่วมกันทำพิธีสู่ขวัญสืบชะตาแบบล้านนา
จัดพิธีดังกล่าวขึ้นให้กับผู้ว่านรงศักดิ์
สำหรับพิธีสู่ขวัญสืบชะตาทางพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพยาว
ก็มีการนำด้ายสายสินค่ะมาพันรอบศีรษะของท่านผู้ว่านรงศักดิ์
ขณะที่นั่งในซุ้มสืบชะตาแบบนี้เนี่ยนะคะ
โดยมีพระสงฆ์ทำพิธีสวดมนต์ร่วมด้วยแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานเยอะจริง

ชาวบ้านบอกว่ารู้สึกโชคดีมากที่ได้ผู้ว่าที่เก่งที่สุด
แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีมาเป็นผู้ว่าจังหวัดพยาวนะ
แข็งแกร่งในปัตตะพีแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ว่านะคะ